คุณผู้ชมคะเคยได้ยินข่าวโครนดูดใช่ไหม
เวลาคนเนี่ยถูกโครนดูดการจะช่วยชีวิตนี่มันก็ยาก

หกสิบ ผู้ชายหกสิบประมาณนี้

แล้วนี่ลองนึกภาพนะวัวน้ำหนักสามร้อยกว่าโล
ถูกโครนดูดคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
การช่วยชีวิตต้องยากมากแน่แล้วจะช่วยสำเร็จไหม

นี่คือตอนที่ทหารกองกำลังสุรสักมนตรี
โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก นะคะ
โดยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ฝ่ายปกครอง

ชาวบ้านอีกเป็นสิบค่ะคุณผู้ชม
ไปช่วยเหลือเจ้าวัวตัวนี้เป็นวัวตัวผู้
ไหนไหนยังมองไม่เห็นตัววัวเลย
โน่นอยู่กลางวงล้อมโน่นนะคะคุณผู้ชม
เขาอายุประมาณหกปีน้ำหนักเกือบสามร้อยโล
วัวตัวนี้เป็นของคุณป้าประสานรัตนวงนะคะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านใต้ที่อำเภอปากฆาต
มันโดนโครนดูดอยู่มันถูกโครนตมดูดอยู่แบบนี้
โอ้โหกว่าจะไปเอาตัวเจ้าวัวขึ้นมาได้
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่พี่ประสาน
ก็พี่ปล่อยวัวไปกินน้ำตรงริมแม่น้ำโขงท้ายหมู่บ้านนี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นโครนตมโครนดูด

เอาอะไรมาบ้างเอาไม้มางัด
เนี่ยเห็นไหมเอาไม้ใหญ่ไม้ยาวมาเนี่ยค่ะ
ใช้ไม้งัดยกขึ้นมาดึงมันขึ้นมาแบบทุลักทุเลค่ะ
ดินมันดูดแล้วมันก็แน่นเหลือเกิน

คุณผู้ชมใช้เวลาอยู่แบบเป็นสองชั่วโมงเดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะจังหวะนี้อุ้ยนี่คือตอนเอาไม้เนี่ยงัดเอาขามันให้มันขึ้นมาให้ได้ ครับ
พอเอาขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะเจ้าของวัวตรงนั้นเนี่ยก็เฮเลยอะ
ส่วนวัวเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะ
ก็พยายามที่จะเอาขามันทั้งสี่ข้างขึ้นมาให้ได้
ตอนขึ้นมาแล้วนะ เจ้าของวัวดีใจขอบคุณขอบคุณทุกฝ่ายเลย
ขอบคุณทหารขอบคุณฝ่ายปกครองขอบคุณชาวบ้านที่มาช่วยเหลือ
ไม่งั้นน่ะวัวตัวนี้มันต้องตายแล้วฉันซื้อมาเนี่ยก็หลายหมื่นอยู่นะคะ
ภารกิจนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจ
ของทางเจ้าหน้าที่รัฐแหละในการช่วยกันเพื่อส่วนรวม
เพราะอะไรล่ะทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
ให้ความช่วยเหลือทุกเรื่องแหละเวลาที่ชาวบ้านเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร
ทางฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็จะคอยช่วยให้นะคะ
โอ้โหบัวน้ำหนักเกือบสามร้อยโลมันไม่ได้ง่ายเลยจริงนะ